ดูเรื่องของการเก็บหอยอย่างถูกวิธีกันบ้างดีกว่า

ไม่ถูกวิธีก็ได้หอยที่ไม่โตเต็มที่
ดังนั้นรองนายกเทศมนตรีจังหวัดสตูนจัดโครงการ
รักคลองรักป่ารักหอยขาวฮะ

อำเภอเมืองจังหวัดสตูนหลายสิบคนลงเรือ

โครงการรักคลองรักป่ารักหอยขาว

ที่นางปียวัลเพ็ญนุกุล

ลองเก็บหอยขาวตัวใหญ่ด้วยมือเปล่า

และต้องงดเก็บหอยขาวตัวเล็กนะจ๊ะนะครับ
เพื่อให้หอยขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ
ถ้าคนไม่รู้วิธีเก็บไม่เป็นก็ไปเก็บตัวเล็กเขา

พร้อมทั้งให้ความรู้ด้านกฎหมายการจับสัตว์น้ำ
ประมงผิดกฎหมายการจับหอยขาวอย่างผิดวิธี
ส่งผลให้หอยขาวเริ่มลดน้อยลงนะครับ
รวมถึงปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน
เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกชาวบ้าน
ให้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมกับฟื้นฟูป่าชายเลนที่เสื่อมโทรม
ด้วยการปลูกป่าชายเลนให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ